กลับมาติดตามประเด็นข่าวสารกันต่อนะครับ
ช่วงนี้ดูสถานการณ์ในต่างประเทศ
แต่เมื่อวานนี้วันที่หนึ่งเมษายนวันอะไรนะคุณ?

ผมโดนเรื่องใน โลกออนไลน์โดน ว่าอะไร

ฉันถูกรางวัลที่หนึ่งลอตเตอรี่ถูกรางวัลที่
หนึ่งเราก็จริงเหรอเข้าไปแสดงความยินดีใหญ่เลย

ปรากฏว่าโกหกทั้งนั้นเลย
หลายคนก็เอาความฝันเอาความที่อยากได้มาโกหกวันนี้
ใช่คุณคิดดูเมืองไทยของเรานี่คือ

ก็บอกว่ารับสมัครเจ้าหน้าที่ฝ่ายสวัสดิภาพแมว
หลายคนที่เป็นธาตุแมวต่างคลิกเข้าไป
ปรากฏว่าอ้าวเป็นวันเมษาหน้าโง่
มาหลอกแล้วก็น้ำมันบางจากบอกว่า
ลดราคาสี่บาทหลายคนเห็นแล้วก็แชร์กันใหญ่เลย
ใครจะรู้ว่าก็โกหกรวมถึงแกรปตุ๊ก
ครับ เรามีแกร็บ เราเคยเห็น แท็กซี่มอเตอร์ไซค์
ใช่คราวนี้เป็นแกรปตุ๊กพอเข้าไปดู
เมื่อวานถ้าโกหกกันถือว่าไม่ผิดใช่ไหม?
ใช่ห้ามโกรธ คือเป็นธรรมเนียมของฝรั่งเขา
แต่แอบตกใจไปอยู่เหมือนกันนะบางที

ลืมไปวันโกหก มันก็มีบ้าง

ส่วนที่อื่นเราพาไปดูที่บริษัทผู้ผลิตรถยนต์ญี่ปุ่น

เขาโกหกอะไรบ้างเดี๋ยวไปดูกันฮะ
ดูก็เป็นข่าวแปลกผู้ประกาศก็แปลก
กๆนะ หนวดก็ ดิฉันว่าตั้งแต่หนวดแล้วค่ะ

นี่นิสสันบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของญี่ปุ่นนะ
เผยแพร่คลิปวิดีโอลวงสร้างสีสัน
วันเมษาหน้าโง่ซึ่งตรงกับวันที่หนึ่งเมษายน
ด้วยการเล่นตลกกับชื่อของบริษัทในญี่ปุ่น
ที่มีการออกเสียงคล้ายคลึงกันกับของบริษัทนิสสัน
คลิปวิดีโอดังกล่าวเป็นการรายงานข่าวด่วน
เกี่ยวกับวัตถุลอยได้ขนาดใหญ่
ที่นิสสันร่วมมือกับนิชชิน
ผู้ผลิตบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป

แต่กลับร่อนไปตกลงที่อาคารสำนักงานใหญ่
ของกลุ่มบริษัทผลิตภัณฑ์ในเครือนิสเซน
เขาเอาชื่อคล้องกันมานี่ไง
นิชชินลอยไปตกที่นิสเซน

ที่มีความหมายว่าโกหกนั่นเอง
ซึ่งผู้ประกาศข่าวที่กำลังดำเนินรายการอธิบายด้วยว่า
สาเหตุที่ทำให้อุโสร่อนลงจอดผิดที่
เกิดจากการออกเสียงที่ผิดพลาดระหว่างคำว่า

ว่าจริงอุโสต้องมาลงที่นิสสันหรือเปล่า
แต่ดันไปตกที่นิสเซนก็เป็นรายงานข่าวด่วนนะฮะ

มีควันก็เลยเป็นเรื่องเป็นราวของเขานะ

สมมุติถ้าเมื่อวานนี้เราอ่านข่าวแบบนี้ได้ไหม

คือก็ต้องระวังต้องระวังนะคะ
แล้วก็เมื่อวานอย่างที่บอกว่าบางทีการเสพข่าว

มีทั้งจริงมีทั้งลวงในวันวันเดียวกัน

ผมก็นี่แหละไปดีใจคนถูกหวยซะเยอะเลย
มีบางคนบอกว่าได้ข่าวสงครามมาตกออกตกใจกันใหญ่เลย

ใครมาพูดอะไรกับเราสันนิษฐานไว้ก่อนโกหก

ฉันจะบอกอยู่เมื่อวานคนชมมาเยอะเลย